คุณผู้ชมครับหนึ่งวงการที่เขาสามารถที่จะทำผลประโยชน์ได้
ก็คือวงการของรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ขายเสื้อวินราคาสูงถึงสี่แสนบาทก็มี
คือตอนแรกบางคนบอกหลักหมื่นเราว่าแพงแล้วนะคะ
ขึ้นไปสี่แสนนี่คือเกือบครึ่งล้านแล้วนะ
แค่ขายเสื้อยังไม่ได้ขี่ยังไม่ได้ขับเลยคุณผู้ชม
ไปอยู่แถวครองเตยก็จับได้สักประมาณสามสิบคนนะฮะ
ตำรวจนำทีมเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกและกรุงเทพมหานคร
ปูพรมย่านถนนพระรามสี่เขตครองเตยกรุงเทพ
ก็จู่โจมแบบไม่ให้ตั้งตัวแล้วครับ
ไปกวาดล้างวินรถจักรยานยนต์รับจ้างผิดกฎหมายหรือว่าวินเถื่อนก็จะมีนำเสื้อกั๊กวินไปขายปล่อย
สารนอกเขตพื้นที่ไปทับวินอื่นก็มีใช้รถจักรยานยนต์ป้ายขาวไปวิ่งเป็นป้ายเหลืองก็มีนะ
รวมไปถึงวินรถจักรยานยนต์เถื่อนก็มีครับ
ลักลอบพิมพ์ตัวเลขบนเสื้อกั๊กเองก็มีนะฮะ
สามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้รวมสิบสามวินทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคน
ซึ่งวินที่มีผู้ทำผิดเยอะที่สุดคือวินสุขุมวิทย์ยี่สิบหก
และวินปลาเข็มซึ่งติดกับรถไฟฟ้าย่านคลองเตยนะครับ
จากการสอบถามผู้เช่าเสื้อกั๊กวินคนหนึ่งเขายอมรับ

สมมุติพี่ไม่ขับพี่ให้มิ้นไปขับ

แต่สามารถนำไปนำมาวิ่งหาเงินได้วันหนึ่งหนึ่งพันบาท
คนก็ยอมจ่ายก็ให้เช่าเช่าเขาสองร้อยบาทได้พันหนึ่งเออมันก็คุ้มอยู่
คนก็ยอมจ่ายสาเหตุที่ไม่จดทะเบียนให้ถูกต้องเพราะอะไรเขาบอกว่า
ตอนนี้ขั้นตอนของการขออนุญาตเนี่ยมันนาน จำเป็นต้องใช้เงินในการดูแลครอบครัว
เลี้ยงตัวเองก็เลยไม่สามารถที่จะไปรอขั้นตอนตามกฎหมายได้ก็เลยไปเช่าเอาดีกว่า
บาทได้วันหนึ่งก็พันหนึ่งก็คุ้มนะฮะทางด้านของผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นยอมรับแถวครองเตยเนี่ย
เป็นจุดสำคัญที่มีการซื้อขายเสื้อกั๊กวินสูงมากในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ขายกันราคาตัวหนึ่งเนี่ยสูงถึงสี่แสนบาทเช่าสองร้อยต่อวันนะ
ถ้าขายเลยสี่แสนบาทจนเป็นปัญหาสืบเนื่องไปถึงการเก็บค่าโดยสารที่มันแพง
แบบขูดรีดก็เราซื้อมาแพงเอาให้มันคุ้มทำยังไง
ขูดลีดผู้โดยสารซะเลยเพราะว่าคนขี่อยากให้ได้เงินคุ้มค่าเสื้อเร็วที่สุด
ต่อไปหากตำรวจพบจะจับกลุ่มและยื่นเพิกถอนสิทธิ์ของเจ้าของเสื้อนั้นทันที

ซึ่งผิดกฎหมายมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท

ถ้าตรวจสอบพบก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผมว่ามันไม่ใช่แค่คลองเตย
วินอื่นพื้นที่อื่นก็น่าจะมี
ถ้าเกิดว่าตำรวจไปตรวจสอบน่าจะพบ
ก็ลองตรวจสอบกันหน่อยละกันนะคะ